วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุแล้วก็เหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่อุดรธานีมีเหตุระทึกเกิดขึ้น
เมื่อรถหกล้อบรรทุกถังแก๊สมาเต็มคันรถ
เสียหลักพลิกตะแคงบนถนนมิตรภาพ
นะครับทำให้ถังแก๊สกว่าสามร้อยถัง
เกลื่อนถนนแล้วก็หล่นไปทับรถ
ที่วิ่งอยู่บนถนนได้รับความเสียหายด้วย
โชคดีไม่มีการระเบิดนะครับ
เพราะว่าเป็นถังเปล่านะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำใส่ถังแก๊สหุงต้มกว่า สามร้อย ถังที่ตกเกลื่อนถนนและกองอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อหลังเสียหลักตะแคงอยู่บนถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่บ้านนาทองคำตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานี

และมีกลิ่นแก๊สฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจนแน่ชัดว่า

เพราะบางถังยังมีแก๊สหลงเหลืออยู่เล็กน้อย
ตำรวจสพนสูงตรวจสอบพบว่า
คนขับรถบรรทุกและคนงานที่นั่งมาสองคน

มีรถกระบะที่ได้รับความเสียหายจากทางแก๊สกระแทกหนึ่งคัน
ต้นสนร่องกลางถนนหักนับสิบต้น
คนงานขนถ่ายถังแก๊สที่ได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่และต้นคอเปิดเผยว่า
กำลังขนถังแก๊สไปตรวจสภาพที่คลังจำหน่ายแก๊สที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งคันหนึ่งตัดหน้ากระชันชิด
ทำให้คนขับตกใจเบรกอย่างแรงจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
แบบว่าแซงตัดหน้าแล้วก็เบรกแล้วก็เขาก็เบรกบ่ทัน มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ เฮาขนมาจากถังนะครับ สามร้อยกว่าใบครับ ถังเปล่าครับ มันเป็นถังเปล่าบ่ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกแก๊สขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดกาลสินกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ข้ามแยกไปอีกฝั่ง
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะขับมาทางตรงด้วยความเร็วทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นรีบเข้าช่วยเหลือ และโบกรถที่ใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ส่วนรถกระบะคู่กรณีจอดทางออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบ้านเตาไหถนนสายกาฬสินธุ์กำมลาไสยตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลหญิงขับขี่รถจักรยานยนต์พบว่าไม่สามารถขยับร่างกายได้
จึงนำส่งโรงพยาบาลแต่ระหว่างเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนเจ็บอยู่นั้น
คนขับรถกระบะกลับขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุอ้างว่าต้องพายายที่นั่งมาด้วยไปหาหมอ
ตำรวจเตรียมเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
ก่อนที่จะกระแทกร่างของผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหน้ารถเก๋งกระเด็นตกจากทางด่วน
และชนตำรวจที่ยืนอยู่ด้วยกันได้รับบาดเจ็บ
ก่อนถึงทางลงสุขุมวิทห้าสิบเล็กน้อย
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อเกียร์สีเทา
กันชนท้ายถูกชนเสียหายยับเยินกระจกหลังแตก
ขณะที่ด้านล่างทางด่วนพบศพนางสาวธัญพัฒน์วิพันพงศ์อายุ หกสิบแปด ปี
อยู่ในสภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะขาขวาหักผิดรูป
ส่วนนางสาวนุชนาธิพรมนะอายุ สามสิบห้า ปี
รวมถึงหญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ระหว่างตั้งคัน
นั่งมากับรถเก๋งยี่ห้อเกียร์ได้รับบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขับรถยี่ห้อเกียร์มากับหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี
แต่รถเสียกลางทางจึงลงจากรถเพื่อใช้โทรศัพท์ฉุกเฉิน
แจ้งขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่การทางพิเศษ
ต่อมาตำรวจสนทางด่วนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
จอดรถให้การช่วยเหลือโดยจอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านหน้ารถผู้เสียชีวิต